เพิ่งจะปิดฤดูการไปหมาดนะครับคุณข้าว
แต่ว่าข่าวการย้ายตัวนี้ค่อนข้างจะหนาหู
เรื่องของชะปุ๋ยเนี่ยจริงมีความชัดเจนมาสักพัก
แต่ว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกมา
แทบจะเป็นทางการหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจ
แต่เจ้าตัวเนี่ยคือสัญญาเราไปดูเนี่ยก็รู้แล้วว่า
มีโอกาส ที่จะไม่ไม่ต่อ ใช่ครับ
ค่าเหนื่อยของนักเตะคนนี้ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน
ก็เลยทำให้อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สโมสรเลือกที่จะไม่ต่อดีกว่า
รู้กันมาเอางี้ก็หลักล้านนะนะ

ฉะนั้นเนี่ยถ้าด้วยการลงเล่นในช่วงหลังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นักเนี่ย
ก็อาจจะมีโอกาสที่อาจจะต้องหารังใหม่
ใช่ครับมีโอกาสพอสมควรเลยนะครับ
แล้วก็ค่าเหนื่อยอย่างที่บอกค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงนะครับ
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ด้วยว่าทีมที่จะเอาชะปุ๋ยไปได้
น่าจะเป็นทีมที่ก็ต้องมีเงินถุงเงินถังนิดนึง
เพราะว่าอย่างที่บอกค่าเหนื่อยนางค่อนข้างแพงนะครับ
แล้วก็ น่าจะเป็นทีมอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ที่จะสามารถไปได้นะครับ
ทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ที่พอที่จะมี เงินถุง เงินถังก็มีไม่กี่ทีมนะ รวมไปถึงแฟนคลับเอส บี ของ ชมชา

เพราะว่าบุรีรำก็มีนักเตะดีมากมายนะตอนนี้

ชะปุ๋ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองพอสมควร
ก็อายุเริ่มจะเข้าใกล้หลักสามสิบแล้วนะ

ต้องมีโอกาสในการลงสนามสม่ำเสมอเพราะว่า

คือใครลงสนามสม่ำเสมอมีโอกาสได้เล่นนะ